กินล้างบาง

พี่หมอ ไอ้

ไอ้หมอพี่
และวันนี้นะครับเรามากินล้างบางกันที่ย่านคูบอนนะครับ

นี่คุณครูบอลเหมือนเดิม แต่ชื่อร้านเป็นแบบนี้
ตามตำรามาเลยนะหมอ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามตำรา อะอันนี้ใส่อะไรงั้นอะ ว้าว คุณจะมาว่าอะไรนักห

เจอสัมภเวสี อร่อย

อันนี้คือต้องโทรสั่งจองก่อน

จุกในย่านคูบอน

เราคงไม่ได้มากินคนเดียวอย่าง

ครับว่าวันนี้ใครกันนะ

กันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผมแซคชุมแพนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ
เป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลาสี่โมงเย็นนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ กับรายการกินล้างบาง
และวันนี้นะครับเรามากินล้างบางกันที่ย่านคูบอนนะครับ
กรุงเทพมหานครนะครับผมและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
บอกได้เลยว่าผมไม่เคยเห็นเขาแบบไปออกรายการแบบกินอาหารสักทีครับผม
และจะเป็นแขกรับเชิญที่ตะไคร้แห่มะกรูดแห่เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
ครับท่านผู้ชมครับและอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปทานอาหารที่ดังเด็ดแล้วก็โดนครับผม
และร้านแรกในวันนี้นะครับก็คือร้านดังครับผม
กับร้านกำกินลำครับผมไปเลยครับผม
หมอครับ

เรียกตั้งนานก็ไม่ได้ยินใจจดใจจ่ออยู่กับอะไรเนี่ย
กำลังคุยกับบริวารอยู่แช็ค

เฮ้ยผมไปไหนผมก็ต้องมีบริวารผม

ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
บอกได้เลยว่าเป็นแขกรับเชิญที่
ผมตื่นเต้นแล้วก็ผมกลัวที่สุดเลยตั้งแต่ทำรายการนี้มานะครับผม
ส่วนมากจะเจอกับหมอปลาเกี่ยวกับ
เรื่องผีสางนางไม้อะไรพวกนี้ครับผม ผม

ไม่หมอก็เรียกพ่อผมก็ไล่ตีหม้ออันนี้ตีหม้อนี่

อ๋อมันแล้วแต่ แล้วคุณจะพาผมไปไหน ครับผม
เอามากินล้างบางไงครับพร้อมไหมวันนี้
กินล้างบางหรือว่า
เออครับผมเอาที่หมอสบายใจ

กินเสร็จแล้วก็ต้องล้างแล้วก็แล้วถึงจะได้กลับใช่ไหม

ถ้าไม่มีตังค์จ่ายก็กินและล้างจานด้วย
ร้านแรกที่เราจะมาล้างบางกันก็คือร้านดังย่านคูบอน
ที่มีชื่อว่าร้านกำกินลำ เป็นร้านอาหารเหนือแต้
จากพ่อครัวแม่ครัวคนเหนือเลยนะเจ้า ด้วยรสมือที่ติดปาก
ทำให้เป็นร้านประจำของดาราหลายคนและลูกค้าหลายเจ้า
วันนี้แซคกับหมอปลาจึงต้องขอมาพิสูจน์ความเด็ดในรสชาติ
มาชิมกันดีกว่าว่าจานเด็ดที่นี่จะมีอะไรกันบ้างครับ
มาแล้วครับผีมาแล้วครับผมเอาล้อเล่นครับผม
เฮ้ยกับข้าวพร้อมแล้วครับหมอปลาครับ
เมนูอะไรบ้างอะแจ็ค โอ้เยอะมากครับผม
และที่สำคัญนะครับอาหารที่นี่ครับส่วนมากจะเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนาครับผม
เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยครับคุณหมอครับ เมนูอะไรครับท่าน
จิ้นนึ่งน้ำพริกข่าครับโดยส่วนมากจะเห็นน้ำพริกเป็นแบบ
ข้าวผงพริกพั่วทั่วไปนะแต่นี่ เขาเป็นพิเศษ เลยคือน้ำพริกข่า น้ำ ไม่
กินหนึ่งน้ำพริกข่านะครับผมที่เขาเอามาทำก็จะเป็นแบบน่องลายของ
เนื้อวัวหรือว่าเนื้อควายครับผม เฮ้ยแต่ฟ้าคุณไม่ต้องมองผมมาทางนี้
ไม่ผมก็เราอยู่กันสองคนไงเออ จะให้ผมคุยกับใครอะอ๋อ อ๋อ
เนื้อวัวแล้วก็ เนื้อควาย เออต้องพูดแบบนี้ เฮ้ยพร้อม
กินนะวะ เออนี่ ตกใจหมดเลยเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวมา
เริ่มมาที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ เราชิมชิมดูก่อน
น่องลายแบบ ทำ ได้เปื่อยมากอะน้ำพริกข่านี่สุดยอดมาก เบิ้ลเบิ้ลอืม
จริงอร่อยจริงนะและที่สำคัญนะครับบอกเลยว่าเนื้อน่องลายนะครับ
นุ่มแล้วก็เปื่อยแล้วก็ละลายในปากเลยนะครับ ถ้าอีกนิดหนึ่งก็เป็นน้ำแข็งได้เลยอะ
ทำไมครับ อ้าวไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม ละลายในปากไง
กับราบคั่วเมืองแป้ครับผม ทำไมชื่อมันแปลกๆลาบคั่วก็ได้หมื่นแป้คืออะไรวะ
เมืองแปร่ก็คือเมืองแพร่นั่นเองครับผม อ่า เป็นที่ไปที่มาไงครับผม อ๋ อ อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาชิมกันก่อนครับ
ก็จะคล้ายๆกับ ลาบอีสานบ้านผมนะ ใช่ใช่

เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นให้ลูกให้ลูกพี่กินก่อน เฮ้ย

ทานเข้าไปจะให้แบบ ชานิดนึง
มันไม่เผ็ดนะ ใช่ มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ด ชอบแบบอาหารแบบกลาง กลาง ใช่ครับผม ๆเดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปและที่สำ

เป็นแบบใครมาที่ต้องก็ต้องตักข้าวซอย เดี๋ยวผมขอชิมก่อนหมอก็ตักเองแล้วกัน
ข้าวซอย โอ้ข้าวซอยเนี่ยปกติถ้าใครไปขึ้นเหนือต้องกินเพราะข้าวซอยใช่ไหม ครับ

ไก่ที่นี่น่องใหญ่มากนะจ๊ะ

นี่คือการทานข้าวซอยครั้งแรกของผมนะฮะ ผมว่าน้ำมันอะอันนี้คือครั้งแรกนะที่ผมกิน มันคล้ายๆน้ำมัสมั่นว่ะ อ่า อ่าคล้ายๆกับน้ำมัสมั่นทางภาคใต้น้ำเป็นยังไงครับ
จะเหมือนต้มไงหมอ ครับผมถ้าใช้แฉะๆมันจะเป็นออกออก ครับผม อ๋อ อ๋อ

สเพสตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ขอจงให้ผมกับแช็ค กินนะจ๊ะ

อันนี้แบบจะมีส่วนผสมของแบบ หอมขมิ้น

และที่สำคัญนะ เวลาชิมน้ำเข้าไปผมได้กลิ่นเหมือนมีน้ำปลาร้าเลย
อ่าแล้วก็เนื้อปลาแบบสดมาก
นี่จัดอยู่ข้างบ่อเนี้ยข้างร้านเนี่ย อ๋อ

ไม่ได้ขโมยเขาเลี้ยงไว้ครับผมเป็นกระชังไง ใช่ อ๋อ

กับเมนู คั่ว

ก็จะนำแบบวัตถุดิบหลายๆอย่างอะ มารวมกัน
อันนี้น่าจะเป็นหมูครับผม

มีความแบบ กลมกล่อมมาก
มันเหมือนการสำรวมถ้าเป็นบ้านผมก็เรียกแกงสำรวม

นะถ้าเป็นภาษาเพชรนะอย่างเช่นเราไปทำบุญบ้านกันน่ะ
แล้วครอบครัวนี่มีแกงเนื้อคุณแกงหมู
อันนั้นแกงส้มเอา แกงทุก อย่างมารวมกันเอามา รวมกัน

เป็นแกงที่รวมแตกต่างแต่ว่ามีความอร่อยที่ลงตัว

เซ็กชุมแพนะครับแล้วก็คุณหมอปานนะครับ
ก็ทานมาทุกเมนูแล้วนะครับผม
บอกได้ว่าอร่อยทุกอย่างครับ
และร้านดังในวันนี้นะครับร้านกำกินลำนะครับ
ร้านอาหารพื้นเมืองล้านนานะครับ
บอกได้เลยว่าอร่อยเชียบ

ลำขนาด โซซิโซ ซิ มันไม่ โอเค

ผมก็มีเมียเหนือแต่ไม่เคยกินของเหนือนะ
อันนี้ เป็นครั้งแรกนะ

และร้านต่อไปครับผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้ร้านนี้แน่นอนครับผม

เดี๋ยวไปไปรถนะครับ

ร้านอาหารเหนือแต๊ที่อร่อยจนต้องอุทานว่า
ลำขนาดกันเลยละเจ้า

ไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่
แต่มาคูบอลก็ได้กินแล้วนะเจ้า
ร้านตั้งอยู่บนถนนคูบอนรามอินทา
เปิดบริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา

อย่าลืมไปกินกันนะ
กินล้างบาง

เผื่อเวลาว่างๆผมจะได้หายตัวไปเที่ยวได้มัน

ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับ

อยู่ที่คูบอนครับผมและอยู่ที่ร้านเด็ดของเราครับ
กับกุ้งเผาอยุธยาครับ
รับรองว่าเด็ดแน่นอนจะเด็ดแค่ไหน
เดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันดีกว่าครับ

หมอปลาก็เสกให้เรามาถึงร้านเด็ดจนได้
นั่นก็คือร้านกุ้งเผาอายุทยา
อยากกินกุ้งเผาไม่ต้องไปไกลถึงอายุทยากันแล้วครับ
มาแค่ครูบอลก็ได้กินแล้ว

ที่นี่ยังมีอาหารซีฟู้ดสดรสเด็ด
ราคาย่อมเยาว์ที่ชาวคูบอลต่างยกนิ้วให้

ตอนนี้ตามไปดูแซคและหมอปลาลิ้มรสอาหารกันก่อนดีกว่าครับ

มาอะไรนั่งตั้งนานแล้วมาอะไรของคุณคุณอย่ามั่ว

นอกจากกุ้งเผานะครับที่นี่ก็ยังมีแบบโอ้โหอาหารซีฟู้ดครับเยอะแยะมากมายครับผม

กับกุ้งเผาอยุธยาครับผม

เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่อง
เขาบอกว่าเขาน่าจะหิวแล้วผมว่า

อย่างแรกเลยคือกุ้งเผานี่ครับ

ไม่แต่แต่คุณแช็คผมอะชอบกินหัวกุ้งนะ

เพราะมันไม่มีสมองผมเป็นคนที่ไม่มีสมอง อ๋อ

ก่อน กุ้งสดมากครับแล้วก็ตัวใหญ่มากครับผมและที่สำคัญนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของ
นี้นะครับผมเป็นสูตรของ สี่สิบ ปีของเชฟนะครับผมและที่สำคัญครับ
ใช้มะนาวของแท้ครับผม แต่กุ้งเนี่ยที่ว่าใหญ่อะแต่ก็ยังเล็กกว่า

ไข่เค็มนี่ทำเองด้วย ไหนคุณคุณ ใช่ครับ

เดี๋ยวผมชิมเลยดีกว่า อ่า
รสชาติดีเลยแล้วก็ไข่เค็มมันไม่เค็มมากจนเกินไป
มีความเค็มที่พอดีผมว่ารสชาติกลมกล่อม
แล้วปลาหมึกก็สด แบบ ใช่มันอยู่ที่มันอยู่ที่สด
มีความเด้งมีความแบบฉ่ำนิดนึงนะปลาหมึกใช่
เมนูต่อไปอะไร อ่าเมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม
กับปลากระพงทอดน้ำปลาครับผม
น้ำของเขาใช่ไหม ใช่ครับน้ำราดของเขาครับ
พิเศษอยู่ตรงไหนคุณลองเล่าให้ผมฟังดิ ก็ต้องเป็นนี่น้ำปลาหวานของเขาสิ
น้ำปลาในหวานน้ำปลามันเค็ม หมอไม่เชื่อหมอหมอช้อนมา
ผมต้องลองเพราะน้ำปลามันเค็มอยู่แล้วให้ผมนิดเดียว นี่หมอ
ถ้าหมอไม่ เชื่อหมอ ชิมผมบอกเลยพอ พอพอพอ

ลองเลยพ่อคุณผมลองเลย น้ำ น้ำน้ำปลา หวานเมื่อกี้ ได้ อรรถรส ดี
เพราะน้ำปลาหวานนี่ก็น่าจะเหมาะกับ คนที่กินไม่เผ็ดนะสำหรับเด็ก
แล้วก็ ผมว่าที่เด็ดของร้านเนี้ย เด็กๆอะ
คือน้ำปลาหวานนี่แหละ มันหอมน้ำปลา ทำไมครับ
แต่มันไม่เค็มเกินไป มันผมว่ารสชาติมันได้นะ อ่า ครับ
เมื่อกี้ผมลองผมลองกินแบบ เนี่ยแบบนี้เลย
คือบางอย่างน้ำจิ้มเนี่ยเราไม่ต้องกินผ่านปลาหรอก
เอาแค่น้ำจิ้ม ก็รู้แล้ว ใช่ ต้องเพียว
อืมครับ ใช่ มัน คือแบบ มันอร่อย ตรงนี้มันอร่อยมาก ให้ผม ว่าที่เด็ดของเขาเลย
หมอครับปกติแล้วช่วงนี้ทำอะไรบ้างครับ
ไล่ผีทุบศาลด่าชาวบ้าน ใคร ก็มาชอบ ด่าผม แต่ ว่าผม ขอถามเรื่องนึงครับ
คือเคยไปแบบรายการอาหารไหมครับ ไม่ไปนะ ไม่ไป
เพราะไม่ถนัด ถนัดด่า อ่าวันโอ้ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยนะครับ
ที่ หมอมารายการกินล้างบางครับผม ผมไม่เคยไปไปรายการรายการกิน
กับปูไข่ดองครับผม นะคุณเอามั่งผมก็เอามั่งอะ ผมไม่ยอมคุณหรอกวันเนี้ย นี่

หวานมากครับผม ไข่ปูมีความหวานมากแล้วก็สดมากครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเข้ากันมากๆเลยครับมีความเปรี้ยวมีความเผ็ดไปตัด
แต่ผมว่าดองได้พอดีนะ มันไม่เค็มอะ เพราะปกติเนี่ยผมจะไม่กินของดอง
เพราะตัวผมหมักดองอยู่แล้ว หมอไม่ใช่หมอไม่ใช่หมักดองหมอคือหมักหมม
นี่เมนูสุดท้ายของเรานี่ อยู่ในหม้อไงครับ คืออะไร
อันนี้คือต้มยำปลากระพงน้ำใสครับ

คือวันนี้กินสไตล์หมอผีนะมันต้องกินแบบชาวบ้านไม่ได้ มันต้องแบบดูเดือดนะหมอ

บอกเลยว่าต้องชิมน้ำซุปเขาดู

ครับหมอ อ่าเนื่องจากเขาใช้มะนาวสด แล้วมีกลิ่นของกระชายมาเข้ามาเกี่ยวข้องคุณไม่เห็นไง เฮ้ยผมไม่ได้สังเกตเลยนะ ผมสัมผัสได้ไง แค่กินแต่กลิ่นมันเข้ามาจมูกผมอะผมสัมผัสได้เลย
หมอนี่หูดีมากเลย ปากดีด้วย ปากดีด้วยปาก
นี้ด้วย โอ้เปิด ตอนนี้นะครับพวกเราสองคนได้ชิมมากันทุกเมนูแล้วแต่บอกว่าอร่อยทุกเมนูจริงๆครับและร้านเด็ดในวันนี้นะครับร้าน
เผาอยุธยานะครับ บอกได้เลยว่า อร่อยเฉียบ โซซิโซซิ หมอครับ อิ่มยังครับ ครับ

ครับ ดีเลยครับผม เพราะว่าในครับ มีอะไร
บอกแล้ว ปลาหมึก เอาอะไรครับ
ผัดไข่เค็มแจ็ค เฮ้ยพูดไปเล่นไปโถหมอ

หมึกผัดไข่รสเด็ดแต่ไข่เป็ดหรือไข่เค็ม
หลังจากที่ได้ชิมเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มของทางร้านไปแล้ว
เราก็จะให้ทั้งคู่ได้ปรุงเมนูหมึกผัดไข่เค็มกันบ้าง
ซึ่งเราจะมีอุปสรรคนั่นก็คือไข่เป็ดกับไข่เค็มที่ปะปนกันอยู่
ดู แซคกับหมอป่าจะต้องเลือกไข่เค็มให้ถูกต้องเพื่อมาปรุงอาหาร
หากปลาหมึกผัดไข่เค็มของทั้งคู่รสชาติออกมาโดนใจเจ้าของร้าน
แฟนรายการจะได้รับสิทธิ์พิเศษเช่นเคย
แต่จะเป็นอะไรต้องรอฟังจากปากเจ้าของร้านกันนะครับ
โอ้โหหมอ ผีของหมอนี่ บอกได้ว่าแม่นเหมือนจับกวางเลย
ถูกต้องถูกต้องครับ ผมว่าความ ความยากอะมันไม่ใช่แบบแค่ผัดไอ้หมึกไข่เค็มนะ
ยากตรงไหนคุณบอกมาดิ ยากตรงที่เลือกไข่เนี่ยผมว่า

โอ้เลือกง่ายเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยไม่รู้ว่าอันไหนไข่เค็มอันไหนไข่เป็ดเนี่ย
คุณลืมไปหรือเปล่าผมอะสัมผัสได้
ใช่เหรอ ว่าไหนไข่เค็มอันไหนไข่เป็ด
และผมสามารถรู้ได้ว่าไข่เนี่ยมันเกิดวันไหนอะ

ผมว่าใบเนี้ย มันมีความหน่วงๆอยู่

เนี่ย เนี่ย

คุณปอกเลย อ้าว นี่ เอาเลยนะครับ

ภาษาอะไรกับไข่เค็ม
ปสรรคเรื่องไข่นี้ไม่เป็นปัญหาเลยครับ
แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้เริ่ม

ไม่ธรรมดาธรรมดาแน่นอน
เทคนิคการผัดจะเป็นอย่างไร

อร่อยไม่อร่อยก็ต้องลองเสี่ยงกันดูแล้วล่ะครับ

ดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอออะไรนักหนาวะ

เราจะผัดให้เหมือนเพื่อนดิ เมนูเราอะ เหรอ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

ไปเลย แล้วก็ต้องใส่ อ่า ใส่นี้ เหลือดีวะ อันนี้ใส่เพื่ออันนี้ เออ ตักออกมาชิม

กับหมึกผัดไข่เค็มของพวกเราสองคนครับ

เจ้าของร้านกุ้งเผาอยุธยานะครับผม

ผมแอบยืนดู อยู่พักหนึ่งแล้ว ครับอ่า

อาจจะมีก่อนหน้าหลังไม่เหมือนที่ร้าน อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดีที่สุดต้องชิมครับผม
นี่ถ้าภารกิจของพวกเราสองคนสำเร็จโปรโมชั่นคืออะไรครับ วาง

ลูกค้าที่มาจากรายการกินล้างบางเนี่ยนะครับครับผม

การเสียเวลานะครับ ให้พี่หน่อย

สำเร็จครับผมอ่าโซซิโซซิ เย้ ต้ม รสชาติกลมกล่อมดีครับ สุดยอดครับ

เจ้าของร้านกุ้งเผาอายุทยานะครับผม

รับรองว่าโดนอกโดนใจหมอปลาแน่นอนครับ

โยตี้ทำไมหรอ แต่ให้ดีต้องมีผีถึงจะโดนใจผมอะ

ไหมลงหม้อไหม ไม่ลงนะ ไม่ลงครับ
หากอยากกินกุ้งเผารสชาติเด็ดและอาหารซีฟู้ดอร่อยเฉียบ
ก็มาได้ที่ร้านกุ้งเผาอายุทยาเลยนะครับ
โปรโมชั่นดีรอคุณอยู่
ร้านตั้งอยู่บนถนนคูบอนแขวงคันนายาวเขตบึงกลุ่ม
เปิดบริการทุกวันเวลาสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืน
หยุดทุกวันพุธสุดท้ายของเดือน
ช่วงต่อไปก็คิวของร้านโดนจะโดนแค่ไหน
อดใจรอสักครู่เดียวครับห้ามพลาดเด็ดขาด
กินล้างบาง
โอ้ อะไรแช็ค

ว่าวอะไรของแก นี่ไงครับหมอครับ เอ้าไม่เห็นนะครับข้างหลังเรานี่
โอ้มันเป็นบ้านเรือนเก่าๆ

และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านอาหารบ้านสวยครับผม
แล้วสวยไหมครับข้างหลังสวยหรือเปล่า

แต่ไม่ใช่แค่บ้านเพราะอาหารที่นี่ก็ไม่ธรรมดา
หมอปลากับเจ้าแซคบอกว่ากลิ่นนี้ช่างหอมหวนเตะจมูกเลยทีเดียว
กลิ่นโชยมาจากไหนนะโอ้โหเราไปที่โต๊ะกันเลยดีกว่าครับ
ว้าว คุณจะมาว่าอะไรนักหนา

ใช่ทางร้านนะครับแบบว่าเขามี fine dining
ครับผมสำหรับใครที่อยากกินอาหารโบราณนะครับ
สามารถโทรสั่งจองเข้ามาก่อนได้ครับผม

แล้วเห็นกับว่าวันหนึ่งกำหนดคนว่าได้กี่คน

ได้แค่ สิบสองถึงยี่สิบ คนเองนะคุณ แช็ค โอ้ โห
แสดงว่าอาหารพวกนี้น่าจะ
หาคนทำแบบฝีมือเนี่ยยากผมมองดูอะ
ไม่ธรรมดาครับ
เพราะอาหารที่นี่เขามีให้เลือกทั้งอาหารไทย

และอาหารไทยแบบไฟไดนิ่ง
ที่ต้องโทรสั่งจองเข้ามาก่อน
เพราะต้องใช้ความพิถีพิถันในการปรุง
จนได้หน้าตาและรสชาติที่พิเศษเฉพาะตัว
แต่ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกทานแบบไหน
ขอการันตีว่าอร่อยเฉียบทั้งนั้น
จะมีเมนูอะไรบ้างไปชิมกันครับ
ครับท่านผู้ชมครับและทางด้าน
ขวามือของผมนะครับผมเป็นอาหารแบบว่าที่
เดินเข้ามาแล้วก็กินได้เลย
และทางด้านซ้ายนะครับผมเป็นแบบเมนูแบบสุดพิเศษ
อันนี้คือต้องโทรสั่งจองก่อน
เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับ
เมนูอะไรครับ นี่ครับกับข้าวผัดเหนียวสะอื้นครับ
ประเดิมด้วยอาหารไทยโบราณสูตรพิเศษ
นั่นก็คือพามพามพามข้าวผัดเหมียวสะอื้น
หรือข้าวผัดปลาทูสูตรโบราณ
ที่นำปลาทูนึ่งห่อใบตอง
และนำไปย่างไฟอ่อนจนหอม
โหแกะเนื้อออกแล้วนำไปผัดกับเครื่อง
จนข้าวกระเด้งหอมนวล
ยิ่งรับประทานกับน้ำปลาพริกกระเทียม

เดี๋ยวมาชิมอาหารกันก่อนดีกว่า
ข้าวผัด เหมียวสะอื้น

แบบปลาทูแบบมีความแบบหอมมาก

อร่อยอร่อยแต่อันนี้ผมจะทานกับ น้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลา
อ

เมนูต่อไปดีกว่าครับผม เนื้อเค็มต้มกะทิครับ
ที่มีขั้นตอนในการทำเนื้อที่แสนซับซ้อน

ปรุงรสด้วยการเคี่ยวหัวกะทิกับเครื่องสมุนไพร

และเครื่องปรุงต่างรสชาติคล้ายหลน
แต่จะหอมเนื้อย่างแบบสุดๆไปเลยครับ

น่าจะเป็นเนื้อแดดเดียวถ้า แดดวันนี้ก็ต้องสองแดด อ่า

รสชาติบ้านคล้าย
ชาติมันคล้ายๆถ้าแถวบ้านผมนะหลนปูปูหลนเลย
รสชาติใกล้เคียง แต่ว่าเปลี่ยนจากปูเป็นเนื้อ ต้ม

โอ้คือแบบทำยากมากโดยเฉพาะทำเนื้อครับผม

เราก็ไปหั่นแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้น
แล้วก็ไปหมักนำไปหมักเป็นสูตรของทางร้าน

ครับผมแล้วก็นำไปย่างครับผมยังไม่จบครับ
ยังไงอีก นำไปย่างเสร็จนำไปทุบครับ
เอาอะไรทุบ ค้อนไหมค้อนไหมถ้าเรื่องทุบผมถนัด สากกระเบือ
ไม่เอาแค่สากกระเบือพอ สากกระเบือสากกระเบือ
แล้วก็นำไปเคี่ยวกับน้ำกะทิโอ้โห อ๋ออ๋อรู้แล้วว่าทำไมถึงต้องโทรมา สั่ง
ใช่ รู้แล้วขั้นตอน ต่อให้คุณมีเงิน ใช่ มันนานไงครับ
ถ้าคุณไม่สั่งจองคุณก็กินไม่ได้นะจ๊ะ ครับผม
มาที่เมนูต่อไปครับ กับนี่เลยครับ เมนูอะไรครับ
แกงคั่วสับปะรดครับ แกงคั่วสับปะรดแกงคั่วกะทิสีแดงอมส้ม
น้ำคลุกคลิกที่คนโบราณช่างคิดนำผลไม้อย่างสับปะรด
มาปรุงเป็นอาหารได้แสนอร่อยแถมยังได้รสชาติที่กลมกล่อม
ทั้งเปรี้ยวและหวานซึ่งผ่านการปรุงแบบเฉพาะตัวของทางร้านแล้ว
ยิ่งทวีความพิเศษโอ้โห บอกเลยว่าห้ามพลาด
อธิบายไปความอร่อย คุณหมอ มันหวานเนื้อสับปะรด ครับ
มันมันกะทิ กะทิแบบอย่างว่าน่าจะเป็นกะทิที่สดมาก อ่า
มันนัวมากมันจะทานไปแล้วมันจะชุ่มคอ
มันเหมือนเราได้กินสับปะรดอยู่กลางสวน อยู่ใน ป่าสับปะรด โอ้โ ห
ป่าหิมพานต์ครับ แต่มันจะมีรสชาติเผ็ดนิดหนึ่งแต่มาอร่อย
เดี๋ยวผมลองชิมกันเลยดีกว่า ลอง ผมว่าน้ำแกงของเขาอะ นั่นแหละพริก
สุดยอดมาก มีครบทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็น เผ็ดมีความหวาน มีความมันมีความเข้มข้นมีทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ให้หรอกครับยิ่งหมอไปถามเขายิ่งไม่ให้เลยครับ ในพริกแกง ถ้าเราไปขอสูตรผมคิดว่าเขาคงไม่ให้เราหรอก
ด้านนี้ที่ต้องโทรสั่งจองเนี่ย หมดแล้วทีนี้ด้านนี้ที่ ใครมาถึงปั๊บ ครับผมเฮ้ย
สามารถสั่งทานได้เลย แนวเส้นๆ อยากกินแบบแนวเส้นๆบ้างอะ
นี่ไงผัดไทยกุ้งสด แล้วก็ นี่ กุ้ง ผมผมไม่ชอบกินกุ้งนะฮะ
ครับ หมอชอบกินอะไรครับ ผมชอบกินผักนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ

รสชาติดีมาก ครับ เธอแบบ ขนาดเราแบบใส่แค่มะนาวนะ อร่อยผัดไทย อร่อยมากอะ
แล้วก็ ถั่ว ยังแบบ ยังอร่อยครับผมคุณแจ็ค อร่อย
ผมจะเล่าให้ฟังว่าการกินผัดไทยห้าอร่อยนะแต่ร้านนี้ที่บอกว่าครับผม
เส้นเขานุ่มแล้วก็นัวมากนะ คือเราต้องกินกับหัวปีนะฮะหัวปี
ในหัวปีครับ อันนี้หัวอะไรครับ เฮ้ย นี่คือหัวปี อันนี้หัวล้านนะครับ
ดูนะฮะ
เป็นไงบ้างครับ มันจะเข้ากับหัวปีด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดเลี่ยนปั๊บเนี่ยหัวปีมันจะดับความเลี่ยนได้
แต่ผมบอกเลยว่าน้ำซอสเขาอะน้ำผัดเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ใจเย็นๆบอกบอก บอกลูกน้องใจเย็น ไป เออ
อร่อยมากครับคือแบบน้ำซอสที่เขานำมาผัดครับ
คือแบบรสชาติก็เข้มข้นแทบจะไม่ต้องปรุง
คือส่วนผสมเขาเข้ากันมาก เราไม่ต้องเติมอะไรเลยนอกจากมะนาวนิดหนึ่ง ครับ
ใครอยากได้ความเผ็ดก็เติมพริกป่นลงไป

เป็นแบบต้มได้แบบพอดีมากผมชอบแบบนี้
คือไม่เละจนเกินไปมีความนุ่มๆกรอบ

ผมว่าปลาพิเศษน้ำพริกเนี่ยน่าจะอยู่ที่กะปิมากกว่าเนี่ยมีความพิเศษรสชาติ
ไม่ผมว่าความพิเศษน้ำพริกเนี่ยน่าจะอยู่ที่กะปิมากกว่านะ อ่า

หมักทิ้งไว้ข้ามคืนครับผม

เฮ้ยแค่เอาส้อมทิ่มเนี่ย

หนาววะอะไร นักหนาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม นุ่มมากครับผมแล้วก็เคี้ยวง่าย มันนุ่มเย็น

เนี่ยผมบอกเลยว่า คือเนื้อหมูครับ เคี้ยวง่าย นุ่มนะครับ
แล้วก็เวลาเคี้ยวไปนะเครื่องหมักอะมันจะแบบ ออกมาเลย
ใช่ หลังจากที่เราทานของคาวเสร็จเรียบร้อยนะครับหมอ
หมออย่าเพิ่งกลับดิหมอหมอตื่นก่อน อ๋อเผ็ดนะ ผมเผ็ดอยู่
เพราะผมไม่ใช่คุณเนี่ยเน้นแต่ของหวานนะ อ๋อผมสายหวานอยู่แล้ว
อ่า คืออะไรคืออะไร เดี๋ยวมาต่อสายหวานนี้ดีกว่า นี่ครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงบราวนี่ครับผม บราวนี่นี่คือชื่อมะม่วงเหรอ
บราวมะม่วงก็คือมะม่วงสิครับ บราวนี่เนี่ยเป็นแบบว่านี่อ๋อ
คือช็อกโกแลตไง ข้าวเหนียวมะม่วงบราวนี่เมนูของหวานที่เกิดโดยความบังเอิญ
และความสร้างสรรค์เมื่อความหวานหอมของข้าวเหนียวมะม่วง
กับความหวานอมขมของบราวนี่มาผสมผสานกันกลายเป็นความอร่อยที่ลงตัว
จนอยากให้ทุกคนได้มาลิ้มลองกันครับ
อร่อย อร่อยจริง เป็น ผมบอกว่าเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ เข้ากันมากอะ
มีทั้งมีความเปรี้ยว มีความหวานความมัน แล้วก็แบบความกลมกล่อมของบราวนี่ครับผม
คือ กินเข้าไปคำเดียวแบบได้รสชาติเลยอะ อร่อย เออขอห่อได้ไหมครับ
ขอห่อเลยไหม ไม่อยากกินนะลูกเออเดี๋ยวพ่อขอให้ลูก ห่อเปลือกก็ได้ครับผม
ที่สำคัญนะครับทุกท่านเวลาใครที่มารับประทานนะครับผม
ต้องทานทุกอย่างพร้อมกันครับมันถึงจะลงตัวครับผม
ตอนนี้เราก็ชิมมาทุกเมนูแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าร้านโดนในวันนี้นะครับ
ร้านอาหารบ้านสวยนะครับบอกได้เลยว่าอร่อยเฉียบ อร่อยเฉียบโซซิโซซิ
เฮ้ยแช็คครับหมอเฮ้ยพออิ่มได้ไอ้นี่ก็อิ่มด้วย
เป็นไรหมอ เฮ้ยเฮ้ยหมอหมอ เฮ้ยอะไรของมันวะ
หมอหมอผีเข้าเหรอ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย
มันอิ่มแล้ว มันอิ่มกันแล้ว ระวังนะผีผีที่อยู่ในหม้อ
มันไม่มีแล้ว มันอิ่มกันทุกคนแล้วเพราะมันเจออาหารอร่อยอร่อย มันจะไปเข้าสิงคนอื่น
ก็อิ่มกันดิเออ ใช่ก็ไม่ได้อิ่ม โอ้อย่างนี้ก็มีครับ
มึงก็ปัดกลับพบกับภูมิมึงไง ครับผมช่างผีนะครับ ช่างผีนะครับ
วันนี้เป็นไงครับมากินล้างบางหมอปลา อิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหารเลยแช็คเอ้ย
ไม่จุกได้ยังไงโถ อ่า ครับผมสามเดือนจะไป ฝากครรภ์พรุ่งนี้
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ หมอปลามากๆเลยนะครับที่ ครับผม ขอขอบคุณ รายการนี้ด้วย
รายการนี้ ถือว่าพาไปกินทัวร์แต่ร้านอาหารอร่อย เออ อร่อยอร่อย
แล้วก็มีคุณภาพด้วย มีความสุข มีความสุขไหมครับวันนี้
เพราะว่าปกติผมก็สไตล์ทุบล้างผลาญอยู่แล้ว อ่า
วันนี้มากินล้างบางมั่งมันจะเป็นไง วันนี้เหมือน สุดยอด
ตามคอนเทนต์รายการเลย ครับท่านผู้ชมครับและในครั้งหน้านะครับ
เราจะไปร้านอาหารที่ดังเด็ดโดนที่ไหนนะครับและแขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแต่ก่อนเราจะกลับสองคน
เรามีคอนเซปต์ด้วยนะ มองกล้องครับ ว่า มองกล้อง
บางใสร้านใสที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บ
เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบ้านในกินล้างบางโกสิ
และวันนี้ครับพวกเรา สองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครั บ สวัสดีครับ สวัสดี
ร้านโดนประจำวันนี้ร้านอาหารบ้านสวยร้านอาหารไทยโบราณ
บรรยากาศดีที่มีบ้านสวยแบบโบราณดั้งเดิมพิถีพิถันในการทำอาหารทุกขั้นตอน
ร้านตั้งอยู่บนถนนคูบอนเปิดบริการทุกวันมีหลากหลายโซน
ไม่ว่าจะเป็นข้าวแกงเปิดเวลาหกโมงเช้าถึงบ่ายโมง
ร้านอาหารเปิดเวลาห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มและร้านกาแฟที่เปิดทั้งวันเลย
รับรองว่าถ้ามาแล้วคุณจะหลงมนต์เสน่ห์ความสวยงามของบ้าน
และความอร่อยของอาหารอย่างแน่นอน และในวันนี้ทั้งสองคน
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเหนืออาหารซีฟู้ดและตบท้ายด้วยอาหารไทยโบราณรสเลิศ
เสาร์หน้าแซ็คจะพาไปกินล้างบางกันในย่านไหน
ต้องติดตามกันนะครับ
รายจังหวัดนครปฐมนะครับผม ผมบอกเลยว่าผมประทับใจมากเลยพี่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารแล้วก็ บรรยากาศของร้านแต่ละที่นะ อืม
สวัสดีจ้านายจ้า เนี่ย เออ อืมอืม ท่านเป็นอะไรจ้านาย อ่า เป็นแว่นฮะ เออเออไม่ใช่ข้าวคั่ว เดี๋ยว ต้องผมละ อาหารอร่อยบรรยากาศดี